มาดูเรื่องของความยินดี

ยินดีกับกำนันในจังหวัดยาลานะคะ

ปกติแล้วก็จะต้องมีงานเลี้ยง

ยังเลี้ยงความยินดีให้กับหลานอีกสี่คน
เพิ่งจบการศึกษาจากเมืองนอกเมืองนาด้วย

เมื่อลูกและก็หลานนะคะของนายวาซีวาแมดีซา

เป็นอดีตครูประชาบาลผู้แสวงหาความเป็นธรรม

จัดงานเลี้ยงอำลาตำแหน่งกำนันของตำบลท่าทง

สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก

รวมทั้งหมดสี่คนและหลานเขย
อีกหนึ่งคนก็กำลังจะจบปริญญาเอกด้วย
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์

เพื่อนผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่

แล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก

เลี้ยง แขก ไป ล้ มโพเลี้ยง À, Thùng Ngà chào mình thật.

งานนี้ค่ะสำหรับนางสาว

เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์

บอกว่าเมื่อมีใครเรียกว่าดร.
รู้สึกเขินแต่ว่าก็ภูมิใจนะคะ
ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณคุณลุงกำนัน
เป็นพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นคนมุ่งมั่น

มีความพยายามที่จะเรียนหนังสือ
โดยจะพาไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพ

หนทางข้างหน้าคงไม่ยาก

ตรงกับวิชาชีพที่คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ตอนนี้ทำอยู่ ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนายางให้มีมูลค่าเพิ่ม เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ครับก็แสดงความยินดีด้วยนะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ ค่ะ